กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะฮะ
ครอบครัวของน้องนัทจากจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามสี่ข้อ
เพื่อที่จะคว้าทุนไปต่อลมหายใจ
จะสามารถรักษาบ้านที่เขารักเอาไว้ได้หรือไม่ถ้า
ถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูกสามข้อรับ หนึ่งแสน บาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท เคยตอบคำถามไปพร้อมๆกับคนที่เข้าแข่งขันไหม?

วันนี้ผมเอาใจช่วยนะครับพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญน้องนัทมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
หนูต้องวิเคราะห์ให้ดีวางเรื่องให้ดี
การที่พลาดหลายครอบครัวนะครับ
พลาดจากการวางเรื่องให้คนในบ้านขึ้นมาตอบเท่านั้นเอง

ถ้าวางถูกคนแล้วก็พี่ว่าไปได้โชคดีนะพร้อมไหมฮะ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งหลวงพ่อคูณ

เรื่องที่สามฟุตบอล
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้ายิ่งยงยอดบัวงาม

เรื่องแรกเรื่องบ้านของเราครับ
ทำไมเลือกเรื่องบ้านของเราลูก
ส่วนมากหนูอยู่บ้านมากกว่าค่ะ

ตั้งแต่เกิดคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้มากที่สุดคือใคร

แล้วบ้านนี้เห็นบอกว่านะมีทีวีเครื่องนึงเหรอ?

ทีวีเครื่องนี้นะฮะที่มุมขวาบนของเครื่อง
มีคนเอาสติ๊กเกอร์หมีภูมาติด

ลุงเขียดติดสติ๊กเกอร์หมีภู
ก็คือเอามาติดไว้เห็นมันน่ารักดีเหรอ?

เอาใจช่วยไม่รู้แหละหนูต้องตอบแล้วนะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่หน้าทีวี
หมีภู ผูกผ้าพันคอสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียว

ตัวเลือกที่สามสีชมพู
ตัวเลือกที่สี่สีน้ำเงิน

หมีพูห์ติดอยู่บนโทรทัศน์นะคะ
ถ้าพร้อมแล้วน้องนัทเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียวครับ

แล้วเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
ภาวนาว่าให้เป็นคำตอบที่ถูกทั้งหมด
นัทยังไม่หมดหน้าที่
นัทจะต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อสองขึ้นมาตอบ

คือเรื่องหลวงพ่อคูณ

เรื่องยิ่งยงยอดบัวงาม

ทำไมเลือกเรื่องหลวงพ่อคูณให้กับคุณพ่อครับ
พ่อหนูนั่งนั่งท่องเรื่องหลวงพ่อคูณนี่แหละค่ะ

คุณพ่อดูข้อมูลหลวงพ่อคูณมา

ขอเชิญพ่อสองมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จริงเหรอพ่อที่บอกว่าพ่อดูข้อมูลหลวงพ่อคูณมาด้วย

จ๋าอยู่จังหวัดนครราชศรีมาตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่าครับ

ด่านขุนทศมาใช้ชีวิตอยู่ที่ด่านขุนทศนี่กี่ปีแล้วครับ

ก็น่าจะรู้ข้อมูลของด่านขุนทศบ้างแหละนะ
เพราะว่าที่สถานที่นี้ของด่านขุนทศเนี่ยมีสถานที่สำคัญมากมายเลยนะครับ
มรดกโลกทางธรรมชาติจากยูเนสโก้ก็คือ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
อุทยานแห่งชาติทัพลานที่มีพื้นที่อยู่ในโคราชบ้านเรา
แล้วก็ยังมีวัดบ้านไร่ที่มีหลวงพ่อคูณซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดของวัดบ้านไร่ที่คนไทยยังรักและศรัทธาท่านอยู่นะครับ
ปัจจุบันนี้เคยไปไหมพ่อ?

จำได้ไหมว่าหลวงพ่อคูณมรณภาพมากี่ปีแล้ว

ก็คงจะประมาณนั้นนะฮะต้องนึกข้อมูลเกี่ยวกับหลวงพ่อไว้นะ
พ่อ นึกให้ดีนะเพราะคำถาม สำหรับเรื่องนี้คือ
หลวงพ่อคูณ มรณภาพในวันใดตัวเลือกที่หนึ่ง วันพฤหัสบดี
ตัวเลือกที่สองวันศุกร์

ตัวเลือกที่สี่วันอาทิตย์
จำได้ว่าหลวงพ่อคูณท่านมรณภาพมรณภาพวันที่สิบหก
แต่จำไม่ค่อยได้ไม่รู้ว่ามันตรงกับวันอะไร

พร้อมแล้วพ่อสองเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่วันอาทิตย์ครับ
พ่อจะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องใหม่ครับ

ทำไมเลือกเรื่องนี้ให้กับลูก

เชิญน้องใหม่มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เป็นนักกีฬาของโรงเรียนด้วยใช่ไหมครับ

รักไหมในที่เราเล่นเนี่ยเรารักไหม?

จริงแล้วนะลูกมันต่อยอดได้นะ
ถ้าเราขยันแล้วหมั่นฝึกซ้อมนะลูกพี่เอคิดว่าไม่แน่หรอก
เราอาจจะเป็นอนาคตทีมชาติก็ได้

จริงโคราชนี่ก็มีทีมประจำจังหวัดนี่

หนูรู้จักชื่อเต็มของสโมสรจังหวัดนครราชศรีมาไหม?

นครราชสีมามาสด้าเอฟซี

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ สโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี มีฉายาว่าอะไร ตัวเลือกที่หนึ่งแมวเก้าชีวิตตัวเลือกที่สองสวาทแคทตัวเลือกที่สาม
แคทตัวเลือกที่สี่เจ้าแมวพยอง เคยดู
นครราชสีมามาสด้าเอฟซี บ่อยอยู่ครับ
ดูในโทรทัศน์ผมก็รู้อยู่บ้างแล้วก็มั่นใจมาก

ตัวเลือกที่สองสวาสแคทครับ

เหลืออีกข้อเดียวเท่านั้นหนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกแม่รังทำไมไม่เลือกลุงอะ

เอ้าใหม่ไม่มั่นใจลุงอะลุง

ใหม่ไม่มั่นใจลุงเลยอะ

พริกทำไมเลือกเรื่องพริกให้แม่

ลูกขอเชิญแม่รังมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ลูกชายเลือกเรื่องพริกให้กับแม่

ซึ่งเป็นงานของครอบครัวเราใช่ไหมครับ

อย่างที่บอกว่าเราปรับปรุงเพื่อให้เข้าใกล้กับความสามารถแล้วก็ใกล้กับอาชีพที่เราทำมาหากินกันของทุกครอบครัว
รับจ้างเก็บพริกนี่มากี่ปีแล้วฮะ
มาเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยเก็บพริกได้ในไล่เนี่ยประมาณเยอะไหมแม่?

เป็นไล่ไหมถ้าเก็บกันจริงอะวัน

แล้ววันหนึ่งเนี่ยตอนนี้แม่แม่รับจ้างเก็บเนี่ยฮะเด็ดได้ประมาณกี่กิโล เคยชั่งไหม

ต่อคนไหม เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า ต่อคนค่ะ
ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

แล้วก็มีกระจาดกระด้งกระโล่
ก็แล้วแต่บางบ้านก็เรียกว่ากระจาดอะไรอย่างนี้นะฮะ

ให้ครบในจำนวนที่เรากำหนดเอาไว้

พอมัดเสร็จปั๊บตีละครั้งเป้ง
ในเวลาที่เรากำหนดถือว่าภารกิจนี้เสร็จสิ้น

ระหว่างพ่อสองแล้วก็ลุงเขียด

แกไม่ค่อยได้เก็บบ่อยอย่างพี่สอง

เวลาที่ไปเก็บพริกไปทำสวนอะไรก็ไปด้วยกัน

ขอเชิญพ่อสองมาเป็นผู้ช่วยครับ

ก็คือช่วยเด็ดคั่วพริกแล้วก็มาชั่งเลยนะ

โจทย์กติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
เด็ดคั่วพริกใส่ถุงหนักสามขีด
แล้วมัดปากถุงให้เรียบร้อยภายในเวลา สามนาที

๓ขีดนะครับ

เร็ว

เร็ว
ได้ไหม

เฉียดฉิวเหมือนกันผมก็ไม่รู้นะว่า
จะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม

ว่าถ้าอยู่ภายในระยะเวลาสามนาทีไม่เกินนะฮะ

แม่รังทำภารกิจนี้ได้สำเร็จนะครับ
คุณผู้ชมเอาใจช่วยกันนะครับว่า

จะสามารถพิชิตเงินล้านกลับบ้านได้หรือไม่

นครราชศรีมามัสด้าเอฟซี
มีฉายาว่าอะไร

ถูก